ฟุตป่าไทยดังไกลทั่วโลก
คุณผู้ชมพูดแบบนี้เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เขามาร่วมการแข่งขันที่
จักรยานยนต์ทางเรียบที่บุรีรำโมโตอะไรนะ
โมโตจีพีอย่าพูดผิดสิคุณ

ได้อันนี้เรื่องชื่อชื่อการแข่งขันเอาไว้ก่อน
แต่ว่าที่เขามาที่บ้านเราเนี่ยเขาก็เดินอยู่บนทางเท้าค่ะคุณผู้ชม
ว่าบนทางเท้าเนี่ยมันมีมอเตอร์ไซค์
ขึ้นมาวิ่งบนฟุตบาทเลย เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ที่เขาอัดหน่อยค่ะ No.
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ที่เขาอัดหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับนักแข่งเหล่านี้
เขาเป็นนักแข่งระดับโลกระดับสากล
เขามีมาตรฐานต่างจะแข่งอะไร

จะวิ่งรถจักรยานยนต์วิ่งบิ๊กไบท์

แต่คราวนี้เขามาเห็นแบบนี้โอ้ก็ตกใจสิ
นี่ก็เป็นเส้นทางที่เขาเดินอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนอย่างที่ซับไทเทิลที่เราขึ้น
แปลรวมคำพูดของเขาคือเหมือนกับ

แต่ดูสิมอเตอร์ไซค์มาวิ่งหลายคันเลยนะคะ
ซึ่งผู้ชายคนที่เขาอัดคลิปเนี่ยคือ

แล้วก็มีชาวเน็ตเขาก็เอาคลิปไปแชร์กัน
อยากให้คนไทยเลิกสักทีเถอะ
การขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า

แล้วเนี่ยค่ะคือเขาก็มีการโพสต์ภาพ
เป็นภาพข่าวจากรายการของเรานี่แหละ

แต่ดังแบบนี้เราก็ไม่ได้อยากดังไงคะ

คลิปอื่นยังมีอีกเยอะเลยนะคุณสืบสกุล

ขณะขี่รถบนถนนสายเชียงใหม่เชียงราย

ทีแรกจะบอกว่าก็ขี่ถูกแล้วนี่บนถนนแต่

โอ้ย

และเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูที่ไมค์ความเร็ว

วิ่งแบบล้อเดียวเพราะยกล้ออยู่
แล้วก่อนที่จะยกล้อก็ฉวัดเฉวียนซะเหลือเกินอะ เนี่ยคุณ โอ

ขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้กลัวจะเสียหลักเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็ห่วงคนที่ใช้รถใช้ถนน

นี่แหละ ฮะโอ้โหเลยเอามาออกข่าวซะหน่อยนะ เตือนภัยกันซะหน่อยไม่ได้ชื่นชมนะออก ข่าวแบบนี้ให้คนเขาด่า ให้ คนเขาด่า คุณผู้ชมใช่ เออ ค่ะ อ ย่าทำอย่าทำแบบนี้

ค่ะคุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่งหวาดเสียวบอกไว้ก่อนเลย
เนี่ยจังหวะที่แบบโอ้โหผู้ชาย
กำลังจะข้ามตรงรางรถไฟพอดีเนี่ยนะคะ
คลิปนี้มาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คเป็นพนักงานการรถไฟค่ะ
เขาถ่ายได้จากหัวขบวนเลยคุณสืบสกุล
มันหุดหวิดจริงเดินข้ามตัดหน้าขบวนรถไฟ
แล้วจริงถ้าเกิดว่าเปิดฟังเสียงเนี่ยนะในคลิปนี้เนี่ย
เสียงแบบเสียงหวูดดังลั่นเลยค่ะ
แต่เขาไม่ได้ยินหรือยังไงก็ไม่รู้
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะณสถานีรถไฟหัวหมาก

รอดอย่างหุดหวิดด้วยความมักง่าย
ครั้งหน้าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้นะครับ

เหตุการณ์บนท้องถนนเกิดขึ้นกับรถเก๋งคันนี้
จอดรอแหละแต่ว่าก็ล้ำไปโดยถนนเหมือนกัน
และอยู่ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นคุณ

มีรถกระบะส่งของเสียหลักหมุนเข้ามาชนทับ
รถเก๋งสีขาวคันนี้แบบเต็มเลย
ทั้งสองคันปลิวหายออกไปจากกล้องเลยนะคุณ
นี่แล้วดูสภาพสิเป็นซากเลยค่ะ
คุณอยากรู้ไหมเกิดขึ้นที่ไหนเราก็อยากรู้เหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวของเราอยากรู้เพราะว่าเห็นคลิปแล้ว
ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับพบว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เองบนถนนแยกรัชดาวัดม่วง
ในอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานีนะครับ
แล้วเห็นซากแบบนี้คืออยากรู้ว่าแล้วคนในรถเป็นยังไง
ใช่ไหมฮะมีครับมีผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นผู้หญิงสองคน
ที่นั่งมากับรถเก๋งสีขาวซึ่งจริงเนี่ย
เธอก็ไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไรนะแค่จอดล้ำถนนเข้าไปนิดเดียวเองนะครับ
แต่ปรากฏว่าก็เกิดอุบัติเหตุกับเธอนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะส่งกระดาษบาดเจ็บเล็กน้อย
ถูกดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาทนะฮะ
เห็นไหมบางทีเราไม่ประมาท
แต่คนอื่นเขาประมาทก็ทำให้เราทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตได้
ใช่ค่ะเอาคลิปแบบนี้นี่มาย้ำเตือนนะคะ
เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนมีสติในการขับรถด้วย
ใช้ร่วมกันต้องบอกว่าใช้ร่วมกันนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนเดินเท้านะครับ